สำหรับเหตุปล้นร้านทองในห้างสรรพสินค้าที่ขอนแก่นค่ะ

ผู้ร่วมขบวนการเบื้องต้นมีทั้งหมดห้าคนด้วยกัน

แต่ว่าอีกสองคนหนีข้ามไปสปลาวแล้วนะคะ
ตอนนี้มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลย
คนร้ายบุกเข้ามาในร้านทองในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
กวาดทองรูปภัณฑ์ไปได้เนี่ยนะสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
บาทไม่ใช่ราคานะคะเป็นน้ำหนักทอง
คุณคูณเข้าไปสิว่ามันได้ไปเท่าไหร่
ต่อมาตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นแล้วก็ตำรวจภูทรภาคสี่
ติดตามและจับตัวนายสุพศเพชรรังศรีชาวชายภูมิ
และนายไพรวัญญาบัณฑิตชาวจังหวัดอุดรธานี
คนนี้รับสารภาพบอกว่าเป็นคนขับรถพานายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์
แล้วก็นายเรืองศักดิ์พันธองไปขายทอง
และพาไปส่งที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดน้องคาย
เพื่อให้หนีข้ามไปยังสปลาว
เป็นคนขับรถพาไปขายของแล้วก็พาหนีนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจยังไปจับตัวนางจันทจร
ภรรยาของนายไพรวัลหนึ่งในคนขับรถ
แล้วก็ยึดทองรูปภัณฑ์คืนมาได้สองร้อยสองบาทในบ้านพักที่ชัยภูมิ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นบอกว่า
สอบสวนผู้ต้องหาเบื้องต้นเนี่ยนะคะพบว่า
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอว่าจอดทิ้งอยู่ในป่าละเมาะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
เป็นรถที่ผู้ก่อเหตุขโมยมาอีกทีนึงค่ะ
จากพื้นที่สพเมืองอุดรธานีเพื่อเอามาใช้ก่อเหตุโดยเฉพาะ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้รถกระบะสี่ประตูสีบรอนเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นรถที่นายชัยมงคลยืมมาจากแม่ยายนำมาใช้ขับหลบหนีไปที่จังหวัดชายภูมิ
และทั้งสองก็ได้แบ่งทองให้กับคนสนิทไปบางส่วน
แล้วก็แบ่งทองหนักสองร้อยบาทใส่หาย
ใส่หายฝังดินเอาไว้ในสวนยางพาราของแม่ยายนะคะ
โดยนายชัยมงคลยังได้เขียนจดหมายไว้ในหายโดยมีข้อความว่า
อ้ายความรักความจริงใจความซื่อตรงต่อกันคือหัวใจของการคบกันระหว่างเราสองพี่น้อง
ถ้าพี่มาเปิดหายนี้ก่อนแทนที่จะมาเปิดพร้อมกัน
นั่นก็แสดงว่าพี่ไม่ซื่อตรงต่อกัน
ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นเลย
ผมรักและเชื่อใจพี่นะครับ
ต่อ ต่อมาค่ะผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตัวได้ก็ขับรถกระบะสีดำมารับผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายชัยมงคลแล้วก็นายเรืองศักดิ์เนี่ยเอาทองเนี่ยนะคะไปขายที่อำเภอบ้านแท่น
แล้วก็รับมอบทองให้กับนางจัน นางจันทรจรหนึ่งเส้นนะคะหนักสองบาท
หลังขายทองแล้วก็เดินทางไปส่งผู้ก่อเหตุทั้งสองรายที่อำเภอศรีเชียงใหม่ในจังหวัดหนองคาย
แล้วก็นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงไปยังสปปลาวค่ะ
ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ศาลอนุมัติหมายจับนายชัยมงคลแล้วก็นายเรืองศักดิ์เรียบร้อยแล้วในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์
ส่วนนายไพรวัลและนายสุพศที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้ว
โดนข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์และรับของโจร
ก็ถูกคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังวันนี้แหละค่ะ
ส่วนนางจันทจรถูกแจ้งข้อหารับของโจร
ก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้สอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ

ก็จะดำเนินการจับกลุ่มมาดำเนินคดีทันที
โดยเจ้าหน้าที่มีการประสานกับทางการลาวให้สืบสวน
แล้วก็ติดตามจับตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้แล้วค่ะ